ส่วนความสำเร็จของฟุตบอลนะครับหลักสโมสรคนในจังหวัดก็มีความภาคภูมิใจ
เพราะว่าล่าสุดนะครับชัยนาธได้กลับขึ้นสู่หลีกสูงสุด
แล้วก็มีการมอบถ้วยแชมป์ไปแล้วครับ
เป็นการมอบถ้วยอย่างเป็นทางการนะครับจัดโดยสมาคมกีฬาฟุตบอล
พิสันจุดิหลกเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ทำการมอบถ้วยแล้วก็เหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการให้กับสโมสรครับ
โดยงานนี้มีแฟนบอลเข้ามาร่วมฉลองแชมป์กว่า หนึ่งพัน คน
เป็นทีมแรกที่ได้ถ้วยนะครับถ้วยใหม่อย่างเป็นทางการ
หลังจากรับมอบถ้วยแชมป์ วิถีทางฟุตบอลนะครับที่ผ่านมาทีมต้องตกชั้นลงมา
แต่ว่าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างจนพาทีมกลับไปสู่หลีกสูงสุดอีกครั้งได้สำเร็จ
ผลงานชัยนาธครับ หกสิบเจ็ด คะแนนเตะ สามสิบสอง นัดนะครับ
ชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปห้าโดยทิ้งห่าง
ส่วนโตต้าไทยลีกหรือว่าทีหนึ่งก็จะรู้แชมป์วันพุธนี้
ที่จะรับถ้วยแชมป์เอาไว้แล้วด้วยนะครับ
หมายถึงว่าฉลองแชมป์นะครับแต่ว่าถ้วยแชมป์นี่ยังไม่ได้รับนะครับ
แข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในกลุ่มไอ
ในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาไทยก็ลุ้นเชียร์ให้ทีมช้างศึกจูเนียร์นั้น
เก็บอีกสามคะแนนนะครับเพื่อไปลุ้นในการเข้ารอบต่อไปได้ครับ